จากมหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้วนะคะ

ด้วยการคว้าแชมป์รถต้นแบบ
ประหยัดพลังงานที่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ

มหาวิทยาลัยราชพัฒนครศรีธรรมราช
นะคะนำมาโดยอาจารย์วิทยาวงกลาง
พร้อมด้วยนางสาวสุธาพร มัชกะนักศึกษาและก็นักขับ

สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
ที่กรุงมานิลาประเทศฟิลิปปินส์เมื่อวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา

คว้าแชมป์สองรายการใหญ่ในการแข่งขันครั้งนี้
คือหนึ่งค่ะรางวัลรถต้นแบบประหยัดพลังงานประเภท
แบตเตอรี่อิเล็กทรอนิกส์ที่ทำลายสถิติเดิม
ด้วยการคว้าแชมป์เป็นปีที่สองติดต่อกัน
ส่วนอีกหนึ่งรายการค่ะเป็นการแข่งขันประเภทการออกแบบรถยนต์ค่ะ